เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปสักการะสารเจ้าพ่อเฮ่งเจีย
ที่เขาว่ากันว่าสามารถบันดาลพรให้ธุรกิจการค้าประสบความสำเร็จได้
จากนั้นจะพาไปพบกับสาวสวยผู้ปลูกพลูส่งออกต่างประเทศ
สร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน
ไอเดียของแต่งบ้านสายรักโลกจากสองพี่น้อง
ที่นำวัสดุเหลือใช้จากขยะที่ไร้ค่ามาชุบชีวิตให้มีมูลค่าอีกครั้ง
ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่โดนใจตลาดต่างประเทศ
ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ

ดูก่อน รวยก่อนกับรายการ
เศรษฐีป้ายแดง
เสื้อผ้าเนี่ยเวลาคุณไม่ใส่เสื้อผ้า

เอ้ยไม่ใช่ครับเวลาคุณไม่ใช้เสื้อผ้าแล้วเนี่ย
เสื้อผ้าเก่าแล้วเนี่ยคุณเอาไปทำอะไรกันบ้าง
ก็เอาไปบริจาคหรือไม่ก็ให้กับคนรู้จัก
นอกจากบริจาคแล้วก็คือเอาไปไลฟ์ค่ะแบบถูก

ถือว่าใช้ได้ครับแต่มีทีเด็ดกว่านั้นครับ
เสื้อผ้าเก่าที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยนะฮะทำได้มากกว่านั้นอีก

เขานำเสื้อผ้าเก่ามารีเมคนะฮะ
ชุบชีวิตผ้ามือสองสู่แบรนด์ลาร็อกค่ะ
ร้อยเท่าอยากรู้ว่าพี่นิเขาทำยังไงนะฮะ
เดี๋ยวตามพี่ป้องไปเจอพี่นิเลย
ผ้าเก่าเหลือใช้ที่อยู่ตรงหน้านี้
ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าเขาคนนี้

รุ่งโรจน์จันทร์กระจ่างครับ เจ้าของแบรนด์ลาลอค่าสตูดิโอครับ
เขาสามารถนำผ้าเก่าเหลือใช้

สร้างมูลค่าจนเป็นที่ต้องการของตลาดในประเทศและต่างประเทศ
ภายใต้แบรนด์ไทยที่มีชื่อว่า

ที่คนอยากใส่ต้องรอเท่านั้น

เลือกใช้วัตถุดิบที่มาจากของที่เหลือใช้แล้ว

เราต้องการทำให้มีความแตกต่างและซับซ้อน ซับซ้อนคือ

เป็นศิลปะ
ทุกวันนี้ก็ส่งญี่ปุ่นฮ่องกงเกาหลีไต้หวันมาเลสิงคโปร์

ไม่รับจองครับ

ลูกค้าสั่งเสื้อตัวหนึ่งรอสองเดือนรอได้ไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าสั่งแล้วก็รอ
ลูกค้าก็ไม่เคยโทรตามไม่เคยเลย
สินค้าที่เคยขายแพงที่สุดน่าจะเป็นเสื้อตัวหนึ่ง

รูปแบบของเสื้อผ้าหรืออะไรมันค่อนข้างที่เหมือนกัน
อะไรที่มันจะทำให้มีความแตกต่างจากคนอื่น

ตอนนี้ก็ยังขายอยู่ที่จตุจักรน่าจะยี่สิบปีแล้วครับ
เรียนจบปวสครับสถาปัตย์ เพราะว่ารายได้ดีกว่า อิสระกว่าอะไรเงี้ยอะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็คิดว่าทุกคน แต่ว่ามาเป็นพ่อค้า
ก็น่าจะเลือกกับมัน เมื่อสักหกปีที่แล้วมันรู้สึกว่า
เบื่อ คือเราเป็นคนชอบแต่งตัวที่มันไม่เหมือนคนอื่นอยู่แล้ว แล้วว่าด้วยที่เราอยู

ก็คิดว่าตัวเองน่าจะได้เปรียบกว่าคนอื่น

เวลาเราทำงานเราจะไม่เคยดูถูกตัวเอง

มันใช้เวลาใช้ต้นทุนทุก ๆ อย่างทำเสร็จแล้วเราจะมาตั้งราคาแบบ สองร้อย สามร้อย ผมว่ามันคือการดูถูกตัวเองมาก เราอยากให้คนที่ได้ของไปแล้วเห็นคุณค่าของของเราด้วยอะไรเงี้ยผมใส่ใจทุกขั้นตอน ผมซักเอง ส่งรีดเอง

เสื้อสิบตัวใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม

บางคนคิดว่าตั้งราคาถูกไว้ก่อน

วันหนึ่งคุณขายถูกแล้วคุณจะมาขายแพง

แต่วันหนึ่งที่คุณขายแพงแล้วคุณสามารถ

คุณก็ยังคือฮีโร่ของทุกลูกค้าทุกคน

จากผ้าเก่าเหลือใช้นั่นก็คือ

ที่มันสามารถพับเป็นกระเป๋าได้นะครับ

ใครเห็นเสื้อผ้าก็ต้องอยากเป็นเจ้าของทันทีแหละครับ

มีคนรู้จักเราเยอะ

ผมว่ามันคุ้มแล้วที่วันนั้นเราเราเริ่มทำมัน

จะต้องรอว่าวันไหนเราทำผลิตเสร็จแล้ว

มันมักจะทำออกมาได้ดีเสมอไปครับ

ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้เลยนะคะ

ใครทันโอนไวเป็นเจ้าของไปเลย
และบอกก่อนนะครับว่าไม่ได้ทำขายเยอะนะครับ

ด้วยความตั้งใจใส่ใจ

และช่วยเหลือคนท้องที่สร้างอาชีพ
กระจายรายได้สู่ชุมชนอีกด้วยนะฮะ

วันนี้นะคะเช่นเคยแม่เอาใจพ่อค้าแม่ขายนะคะ
จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อขอพรกันค่ะ

กันที่สารเจ้าเฮ่งเจียเยาวราชนะคะ
วันนี้หมอไก่พพาธินีเนี่ยเขาอาสาไปเองด้วยเลยนะคะ
จะมาบอกเคล็ดลับการไหว้ขอพรให้พ่อค้าแม่ขายนะคะ
ว่าจะขอยังไงให้ปังให้รวยให้ขายดิบขายดีนะคะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามหมอไก่ไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับที่นี่นะคะก็คือศาลไต่เซียหุกโจ้นะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย
คนที่ทำธุรกิจหรือว่าคนที่เพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ
มาไหว้ที่นี่เลยค่ะเพราะว่าไต่เซียหุกโจ้นะคะ
ท่านเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ
เพราะว่านามเดิมของท่านนะคะก็คือซุนหงอคงค่ะ
ท่านเป็นลิงนะคะแล้วต่อมาค่ะท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะคะ

สำหรับวันนี้นะคะผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะคะ
ก็คือพี่ปีชาบุญเสริมแท้นะครับสวัสดีค่ะพี่ปีชา

มีประวัติประวัติความเป็นมายังไงนะคะ
ประวัติย่อๆก็มาจากเมืองจีนสมัยเรากงเหล่าม่า
ก็ล่องเรือมามาอยู่ที่วัดสำจีนเนี่ย
ก็เป็นสารเล็กอยู่ในวัดไตรมิตร

ก็ย้ายจากในวัดออกมาตรงนี้ประมาณแปดสิบปี
จะอยู่ในวัดนี้ก็ร้อยกว่าปีก็ประมาณสองร้อยกว่าปีเสร็จ
เห็นด้านในนะคะก็คือจะมีองค์ไต่เซียหุกโจ้
มีอยู่ทั้งหมดสามองค์ใช่ไหมคะ

โจฮุกโจ้ยีฮุกโจ้ซาฮุกโจ้เชิญข้างในไหมฮะ
ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยนำเลยค่ะ
หรือว่ามีฐานะแบบว่ามั่นคงเนี่ยมาไหว้บ้างไหมคะ
เจ้าสัวเยาวราชทุกคนที่มาไหว้

เอาแล้วถ้าสมมุติว่าคนที่ทำธุรกิจการค้าล่ะคะอยากจะให้การค้าปัง

ปางนี้ปางสู้รบถ้าอย่างเด็กๆจะทำอะไรเนี่ยต้องใช้ปางนี้
การเรียนการศึกษาการสู้ความหรือการไป แย่งประมูลอะไรเงี้ยประมาณนี้ ค่ะอ๋อ
สำหรับวิธีการกราบไหว้อย่างถูกต้องล่ะคะพี่ปีชา

ขอเปิดทางเพื่อจะมาไหว้

จะมีทุกข์สุขอะไรก็มาบอกกล่าวท่านให้ท่านช่วย ปัดเป่าอะไรอย่างนี้ ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นมีขันขันน้ำมนต์อยู่ด้านหน้าด้วย
กลับก่อนกลับก็พรมน้ำมนต์กลับไปเลย

ขอแนะนำว่าให้มาไหว้ไปเซียหุกโจ้เลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าคุณมีความตั้งใจนะคะมาขอพรเพียง
ข้อเดียวเท่านั้นรับรองว่าสมหวังตามใจปรารถนา

เมื่อวานครับก็นับชื่อเป้าและซัมเฟอร์มาด้วยมะย่มชิต

ร้านนี้บอกเลยน่าจะถูกอกถูกใจพี่ป้องมาก

เขามีเมนูแนะนำที่เป็นจุดขายของทางร้านด้วยก็คือบิงซูขนมไทย
นี่พาคุณผู้ชมไปที่นี่เลยนะคะสามพันหับบิงซู
อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ

นี่เป็นบิงซูขนมไทยนะคะ

ละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น

เจ้าของร้านก็คือคุณพันธิราทิพยนนท์นะคะหรือว่าน้องเรียมนั่นเอง
ซึ่งเขาเป็นมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราปี

น้องเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยชอบบิงซูค่ะ
และที่อำเภอบึงสามพันนะคะซึ่งเป็นร้านบ้านเกิดของน้องรีมเองเนี่ย
ยังไม่มีใครเปิดร้านขายบิงซูนั่นเอง
น้องริมก็เลยแบบคว้าโอกาสนี้นะคะ

ซึ่งเปิดเป็นคาเฟ่เล็กน่ารักนะคะ
ให้เด็กหรือว่าคนทั่วไปเข้าถึงด้วย

เริ่มต้นที่ ห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง
แล้วก็ให้เยอะ เยอะมาก มากนะคะ
แล้วก็เขามีรสชาติให้เลือกที่หลากหลายด้วยนะคะ

แวะไปเลยนะฮะที่ร้านคาเฟ่สามพันหับบิงซู
สอบถามรายละเอียดตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้นี้เลยครับ

เรื่องต่อไปนี้น้อยคนนะคะจะรู้ว่า

ใบ พลู เดี๋ยวนะ ใบพลูเนี่ยนะโกอินเตอร์

ใบพลูที่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กตอนนี้
สามารถกลายเป็นธุรกิจที่ส่งออกนอกประเทศไปแล้ว

แล้วเขามีเทคนิคในการปลูกพลู
ยังไงที่ทำให้รายได้ได้แบบเยอะแยะมากมายขนาดนี้
ไปเลย อือหือ โอ้
กะว่ามาในสวนพลูทั้งทีจะมาลองทานพลูดูค่ะ
แต่เอาอย่างนี้ไม่รอดค่ะขอกลับไปเป็นคน
ล้วงเคล็ดลับในการทำมาหากินล้วงเคล็ดลับในการปลูกภู
ให้งอกงามแล้วก็รายได้ดีดีกว่านะคะเพราะว่าวันนี้ไม่ต้องอยู่กับพี่เจี๊ยบ
เจ้าของสวนพลูเชิญค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบ เป็นไงบ้างคะชิมใบพลู

ล้ายกลิ่นเครื่องเทศอะค่ะใช่ไหมมีรสชาตินิดนิดนิดแต่คือถ้าคนที่ไม่เค
ยทานก็อาจจะแบบเอ๊ะยังไงแปลก
ลกๆเหมือนกัน จริงเหรอคะลองอีกครั้งเหรอคะ ได้ค่ะเอา ลองใหม่ไหมคะเดี๋ยวพี่ทานเป็นเพื่อน ได้ไหมคะ
ต้นเดิมใช่ไหมคะ เอาเอาเปลี่ยนต้นดีกว่า เดี๋ยวเผื่อต้นใหม่จะอร่อยกว่า เปลี่ยนต้นก็ได้ค่ะ

คือสวนภูที่นี่ตั้งแต่เดินดูมาค่ะ

พื้นที่ในสวนของเราเนี่ยเยอะขนาดไหนคะ?

แล้วอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยว่าพลูเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์ด้วยไหมคะ

เรานำเข้าต้นพันธุ์มาจากประเทศไต้หวันเลย

พันธุ์ภาคใต้รสชาติเขาจะเผ็ดน้อย

คือรสชาติเขาก็จะเผ็ดกว่าภูเขียวภาคใต้นิดนึง

ลักษณะใบเขาจะเล็กกว่า

แต่ว่าใบจะคล้ายกับภูเหลือง

แล้ววิธีการปลูกพลูอย่างนี้ค่ะ
ปลูกยากง่ายขนาดไหนคะ

เราจะลดน้ำไม่ค่อยขาดนะคะ
แล้วเขาว่ากันว่าใบพลูของสวนพี่เจี๊ยบเนี่ยนะคะ
เป็นที่ชื่นชอบถูกอกถูกใจของคนที่รับซื้อไป

ทำเป็นอ้อยแพ็คไหว้อย่างนี้ค่ะ
ก็จะเหลือเศษเศษเล็กน้อย

แล้วเราก็ใช้ อี เอ็ม กากน้ำตาลอย่างนี้ค่ะ

ส่วนภูของพี่นะคะจะเก็บทุกสิบห้าวัน
หนึ่งนะคะใบนิ่มเป็นที่ต้องการของลูกค้า
และสิ่งสำคัญก็คือ คือ แมลงยังไม่ทันมา
ก็คือสิบห้าวันเนี่ยแมลงยังไม่ทันกิน
ใบเราจะยังสวยอยู่ยังไม่มีรูค่ะ
ขายยังไงขายที่ไหนแล้วหาตลาดยังไงคะ
ก็เริ่มแรกจากส่งตลาดปากคลองตลาดปากคลองค่ะปริมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าส่งปากคลองประมาณวันละห้าร้อยกิโล
แล้วเห็นเมื่อกี้พี่เจี๊ยบแอบบอกว่าใบพลูของเราเนี่ยนะคะ
ส่งออกค่ะขายที่ไหนคะ?
ตอนนี้ที่เราเน้นก็คือส่งไต้หวันสหรัฐอเมริกา
ออสเตรเลีย อินเดีย ปากีสถาน เกาหลีด้วยค่ะอินเดีย
รายได้จากการขายพลูในสวนของเราต่อเดือนเนี่ยค่ะ

ต้องขออนุญาตให้พี่เจี๊ยบแนะนำ

แล้วอยากจะเริ่มต้นในการทำสวนนะคะ
มีไอเดียหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรที่อยากจะฝากคุณผู้ชมบ้างได้ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะปลูกภูนะคะ

หรือเราก็เจาะกลุ่มอะค่ะในตลาดของแพ็คไหว้

คนเราเนี่ยมีการบนบานสารกล่าว

ชอบไหว้สารเจ้าที่สารพระภูมิเพื่อที่จะว่า

ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะขอบคุณค่ะ

สามารถต่อยอดใบพลูเป็นของโบราณโบราณ

ใช่สามารถต่อยอดไปส่งออก

แล้วจุดขายของใบพลูที่นี่ก็คือ

เพราะว่าใบพลูที่นี่จะต้องเป็นใบที่แข็งแรง
ใบสวยแล้วก็บวกกับความต้องการของลูกค้าชาวต่างชาติด้วยนะคะ
เพราะว่าที่บ้านเขาปลูกภูออกมาไม่ได้สวยเหมือนบ้านเรา
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่ทำให้สวนพลูของพี่เจี๊ยบ

เยี่ยมมากเลยเรื่องราวดีๆนะ

เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
เดี๋ยวกลับมารวยกันต่อค่ะ
พี่ป้องยังไม่มา ได้ จะเอาของมาฝาก

ต้องมีกุ้งหอยปูปลาอะไรสวยมาฝากน้องแน่เลย
โอ้โหสองสาวนี่งกเป็นที่หนึ่งเลย
คือใช่ไปทะเลมาจริงครับ

โดยเฉพาะขยะพลาสติกเนี่ยอย่างเงี้ย

ว่า โถโถโถพระแห่งท้องทะเลไทยโอ้ยตัวจริงนะเนี่ยทำไมถึงได้หล่อจัง แต่ไม่สงสารน้องคนนี้เลยเอาแหมาให้นี่คือยังไงให้ไปหว่านแหจับปลาขึ้นมากินเอง นั่นน่ะสิ
พี่ไม่ได้มาฝากเธอสองคนเลยเพราะว่าฝากเธอสองคนเอาไปนะ
ก็พูดตรงว่าทำประโยชน์อะไรไม่ได้ทำประโยชน์อะไรไม่ได้

ฝากคนที่เขาสามารถนำสิ่งของเหล่านี้เนี่ยนะฮะใช้เป็นประโยชน์ได้

ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยครับ
ที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นสินค้าของแต่งบ้านจากพลาสติกแบรนด์คอลลี่
มีคอนเซ็ปต์การออกแบบที่รักสิ่งแวดล้อมโดยการนำเอาเศษแหและอวนไนรอน
จากท้องทะเลมารีไซเคิล

กลายเป็นสินค้าจากพลาสติกชิ้นใหม่
หน้าตาน่ารักน่าใช้แบบนี้นี่แหละครับ
เราเอาเศษที่มันเป็นขยะ
หรือว่าวัสดุที่ผ่านการใช้แล้วเนี่ย
ก็อย่างเช่นถุงพลาสติกกันกระแทก
ขวดน้ำขวดเพชรนะครับแก้วน้ำดื่ม
อีกประเภทหนึ่งที่เราเอามาทำด้วยก็จะเป็นแหอวนนะครับ
ชำรุดมันขาดเสียหายใช้งานไม่ได้แล้ว

แทนที่จะไปเป็นขยะในสิ่งแวดล้อมครับ
ขั้นตอนการรีไซเคิลแหและอวน

เอาเศษหินดินและใบไม้ออกซะก่อน

แล้วจึงเอาไปบดก่อนจะนำไปหลอม

เพื่อมาผลิตสินค้าตามดีไซน์ที่ได้ออกแบบไว้นั่นเองล่ะครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับคุณธีรชัย
และคุณทศพลสุภเมธีกูลวัฒน์

สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ผมเนี่ยดูแลในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์

ผมเองผมดูเรื่องของการตลาดและการส่งออกครับ

ใช่จัดสรรหน้าที่กันได้ลงตัวมากแล้ว
ก็ต้องมีสตอรี่ที่สะท้อนปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ

ครับเริ่มจากนี่ฮะน้องปลาวาน

เราจะได้ยินข่าวเรื่องเกี่ยวกับปลาวาฬ

เราก็เลยทำของชิ้นนี้มาเพื่อให้คนเนี่ยตระหนักถึงปัญหา
โดยที่นอกจากตระหนักแล้วจะต้อง action ด้วย
ตัวนี้จะเป็นที่เก็บถุงพลาสติกที่ใช้แล้ว
ใส่เข้าไปแล้วก็ reuse โดยการดึงออกทางปาก อ๋อ

หมายความว่าคุณจ๋าอยากรณรงค์ให้คนเราเนี่ย
อย่าใช้ครั้งเดียวทิ้งให้วนมาใช้หลายครั้ง

แล้วก็อย่าทิ้งถุงพลาสติกลงแม่น้ำ

อย่างที่พี่ป้องเก็บมาอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เอาไปทำอะไรได้บ้างคะ

เห็นในคลิปยอดฮิตที่เขาต้องหนีบออกมา เห็นแล้วแบบ

เราก็อยากให้ในชีวิตประจำวันที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ย

นี่คือกลวยจราจร ใช่ครับ

ที่เลิกใช้แล้ว ก็ถือเป็นขยะเหมือนกัน
ใช่ครับ ขวดพลาสติกครับ อันนี้ นะฮะอันนี้อะไรครับผม ขวดพลาสติก พลาสติก
รับสภาพหมดแล้ว แล้วพวกนี้นะคะมีสีสีด้วยนี่คืออะไร

เขามาแล้วก็เขาติดต่อกับทางกรมประมงแล้วก็ติดต่อพวกหมู่บ้านชาวประมงครับก็บอกเขาบอกว่าเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะ
หมายถึงเรารับซื้อ เรารับซื้อครับรับซื้อจากชาวบ้านเลยชั่งน้ำหนักแล้วผมก็จ่ายเงินสดตรงนั้นเลยอะแล้วก็ใส่รถเอากลับมา

ตัวครับ ก็ เราสามารถใส่ โอ้ ขนาดนี้คะ
แอลกอฮอลเจลตรงนี้ได้แล้วก็เอาไว้จิ้มพวกลิฟต์พวกปุ่ม

มันจะต้องอยู่ได้แล้วแบบอยู่อย่างยั่งยืนด้วย ครับ

ให้มันดีแล้วก็ดีไซน์เข้าไป

ในฐานะผู้ผลิตด้วยนะครับ ครับ
แล้วเห็นว่าที่ธุรกิจที่บ้านสมัยคุณพ่อนี่คือ

รับจ้างผลิตชิ้นส่วนพลาสติกครับ

เราก็เกิดอยู่ในโรงงานเลยครับ
ครับก็เลยพอโตขึ้นมาก็ปรับปรุง
การใช้เอาพลาสติกเอามารีไซเคิล นี่

ของครอบครัวสุภาพเมธีกุลวัฒน์

ออกแบบสินค้าเสร็จแล้วมันจะต้องเริ่ม

มันออกมาเป็นเป็นรูปร่างสามมิติ

ก็จะส่งไฟล์เข้าไปในเครื่องจักร
เพื่อให้เครื่องจักรเนี่ยไปกัดเหล็ก
ตามรูปภาพที่เราออกแบบไว้นะครับ
ถ้าเป็นโมนผมช่วยขัดขัดขัด ขัด
นี่เป็นส่วนของการประกอบแม่พิมพ์นะครับ
ก็จะเป็นส่วนที่

ชิ้นงานที่เราเห็นตัวเท่านี้เนี่ย

รอยผ่าเนี่ยก็คือรอยนี้ครับประกบ
เปิดปิด หลายตันน่ะ โรงงานแห่งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้น
เปลี่ยนจากการรับผลิตสินค้าพลาสติก

โดยใส่การดีไซน์ที่ดูทันสมัย

รวมทั้งการใช้วัสดุพลาสติก

ก็ยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจนี้

โด่งดังไปไกลด้วยการส่งออกไปมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก
สร้างรายได้หลักร้อยล้านบาทเลยทีเดียวครับ
คือปกติเนี่ยคนที่เป็นนักออกแบบนะ
เราก็อยากจะให้สินค้าเรามันถูกใช้ทั่วใช่ไหม คราวนี้พอตอนโดนก๊อปใหม่ๆเฮ้ยดีใจนะ ประมาณ ครับ

พอสักประมาณห้าตัวหกตัวเฮ้ย รู้สึกว่าแบบ เริ่มเยอะแล้ว

น่าจะขายดีน่าจะฮอต ความสำเร็จของสินค้าก็วัดจากสินค้าที่ถูกก๊อปก็ได้นะคะ
แต่ว่าความ สำเร็จ ของ สำเร็จ ของ ไม่ได้ตังค์ไม่ได้ ตังค์ นะไม่ได้ ตังค์นะ
ทำมาเกือบสิบหกปีเนี่ยสำเร็จได้เพราะอะไรคะ?
จริงเราก็พยายามเข้าใจลูกค้าครับเราพยายามออกสินค้าใหม่มาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็จะสอบถามฟีดแบ็คลูกค้าว่าคุณชอบอะไรแบบไหนไม่ชอบอะไรแบบไหน
รวมถึงทีมดีไซน์เนี่ยเขาก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ไปหาอะไรมาอย่างต่อเนื่อง
ไอเดียแบบนี้ดีไหมลูกค้าจะชอบแบบนี้ไหมจะมีแบบ input
เหมือนเราที่มาเริ่มทำใหม่ๆมันก็ยังหนุ่มอะยังเพิ่งแบบเรียนจบ
เขาก็เปิดโอกาสให้เราได้ใช้ไอเดียได้ adventure

ใช่เหมือนเราได้เรียนปริญญาโท

แล้วพอเราทำมาเรื่อยอย่างที่คุณทศว่า
เราก็เรียนรู้จากลูกค้าเรียนรู้จากอะไร
และส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ

การมีอยู่ของธุรกิจเรามันจะต้องรู้สึกว่า
เป็นประโยชน์กับคนรอบๆ โอ้
เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อโลก

แล้วจริงคือทั้งสองท่านอะ

เริ่มทำธุรกิจหรืออยากให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ
แบรนด์ควอลี่เนี้ยมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ

มีอะไรอยู่แล้วบ้างเราถนัดอะไร

เริ่มจากตรงนั้นมันจะง่ายนะครับ ใช่ เริ่มจากความชอบ

สิ่งที่เราชอบและมีความสามารถไม่มีประโยชน์อะไร
ต่อสังคม ต่อคน อื่นๆบ้าง อ๋ อ

อันนี้มันจะทำให้เราไปสู่เป้าได้ง่ายขึ้นนะครับ
ทำเงินได้จากมันด้วย ใช่ใช่ทำเงินได้ด้วย
สำคัญมากคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะมองความถนัดที่เรามีอยู่นะครับ
และเอาพัฒนาต่อยอดให้เชี่ยวชาญสิ่งนี้ครับอาจจะกลายเป็นธุรกิจ
หรือทำเงินให้กับคุณผู้ชมได้เช่นเดียวกันครับ ใช่แล้วค่ะ แล้วคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะซื้อสินค้าทางแบรนด์คอลี่เนี่ยนะคะ
จากแบรนด์ควอลี่ค่ะ ที่มามอบแรงบันดาลใจแล้วก็ในการทำธุรกิจในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพบ
ตอนนี้พวกเราทุกคนก็ขอสวัสดีค่ะ
ความสำเร็จของสินค้าก็วัดจากสินค้าที่ถูกก๊อปก็ได้นะคะแต่ว่า
ความสำเร็จ ไม่ได้ตังค์นะไม่ได้ตังค์นะ

กำลังจะช่วย